อยากให้มีหลายรูโดยเฉพาะรูนี้

อะ

เฉียวไปเฉียวมาเป็นมอเตอร์ไซค์ไปแล้ว

นี่พี่บอลกับนครไปไหนกันเนี่ย
เนี่ยอย่างเงี้ยเจ๊ผมบอกเลย
สายทุกวันนะทั้งบอลทั้งค่อม

ใช่ เจ๊น่ะไม่อยากจะพูดเลย

เอาเขาเข้ามาสายก็จะตัดเงินเดือนเขาทำไมอะ

โอ้ยเก่งมากนี่เพิ่งมาทำงานใช่ไหม

เฮ้ยนี่ผมเข้างานตั้งแต่ตีสี่

ไม่ใช่พันงาน โอ้ยไม่

มาก็ใส่นางรงก่อน

อยากเรียนภาษาใต้เจ๊สอนให้

คนเดียวสองเม็ดเม็ดอะไรอะ

มากันเยอะอย่างนี้มากันก็เอเม็ด อ๋อ

โอ๊ยบัดจาดเง่า

เดี๋ยว
ภาษาเหนือพี่เก้าหมาด้วยเหรอ แพ้

ผมก็หลอกน้าชอบคนไกลซะด้วยนะ

เออ อะไรอะ เห็นไหมใช้โทรศัพท์เวลาทำงานเจ๊ก็ชื่นชม ฮัลโหลครับ

ไม่ต้องสอนภาษาใต้ฉันละ เขาโทรมาว่าเขาเขาเขามีแฟนแล้ว ทำไมอะ
โอ้ย
พี่บอลไม่ต้องเศร้านะ
อย่างนี้พี่บอลก็ไม่ได้ใจสักเม็ดเลยสิ

เดี๋ยวว่าจะลางานเนี่ยขึ้นไปหาเขา

ขอบคุณครับเจ๊ ชอบที่มาสาย
ช่วงนี้เชียงใหม่กลางคืนก็อากาศเย็นอยู่นะ

ต้องไปแบบเย็นสาวจะได้ประทับใจ

อุ้ย

ฉ่ำเลยฉ่ำไปถึง เอ้ย ฉ่ำ จะบ้า เหรอเจ๊ หัว

ใช้วิธีนี้ถ้าอยากเย็นนะไปเชียงใหม่นะ
ครับ อมน้ำแข็ง แน่นะ
ไม่ต้องลำบากขนาดนั้นหรอก เอายังไงอะ

น้าก็ต้องรู้จักใช้ของทางภาคเหนือ
ถือว่าอุดหนุนเขาไง
ใช้อะไรวะ อ้าวร่มไง

ถ้าน้ากลัวร้อน กลัวแดดเลียน้าก็ใช้ร่ม
ร่มอะไร เอ้าร่มบ่อสร้างไง
เขาดังจะตายไปเขาเป็นงานเขาเรียกอะไรนะ
เอาแล้วตกลงมันมีป่ะ มีสิ
อ้าวแล้วร่มอะไร ร่มบ่อสร้าง
แล้วเขาสร้างยัง เออ ไม่ไม่ใช่

ร่มอะไร ร่มบ่อสร้าง
แล้วเขาสร้างหรือยังเล่าก็มาบ่อสร้างสร้างหรือยัง
เออไม่ถามข้อมูลไม่ดีก่อน เออ

สร้างแล้ว ร่มบ่อสร้างไง

เป็นงาน handmade ด้วยนะ เออใช้มือทำ
แล้วมีต้องหลายแบบอะแล้วจะรู้ไหมล่ะ
แบบไหนราคาถูกที่สุด ฮะ
ใครรู้บ้างว่าร่มบ่อสร้างสามแบบนี้
แบบไหนราคาถูกที่สุด

ครีมล้วน สิบเจ็ด นิ้ว
ร่มบ่อสร้างผ้าแผ่สีแดง สิบเจ็ด นิ้ว
ร่มกระดาษจีนลายนกสิบเจ็ดนิ้ว
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการ

วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก
ก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
แล้วรอรับ gift voucher มูลค่าห้าร้อยบาท

ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน
เวลา สิบเก้านาฬิกาทาง เฟซบุ๊ก
แกงป่วนด้วนราคา

กลับมาพบกันค่ะวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ
บ่ายสามโมงครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้ค่ะ
เราจะมาพบกันกับรายการสุดฮาที่เอาราคามาเป็นเรื่องสนุก
แค่ทายให้ถูกว่าของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
ทายถูกก็คว้าเงินแสนกลับบ้านไปเลยค่ะ
ในรายการแกงป่วนด้วนราคา
วันนี้ค่ะผู้เข้าแข่งขันนักช็อปของเราค่ะ
เป็นนักร้องนักแสดงละครเวที

ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณชายทัศน์

สวัสดีครับ

คือตอนคุณชายทัศน์เดินมาถึงคือแบบ

ตอนนี้เป็นนักร้องกับนักแสดงละครเวทีครับผม

ก็คือซื้อบ้างครับแต่ส่วนมากแล้วก็จะกินข้าวแบบ

ไม่ค่อยแบบซื้อมาไว้ที่บ้าน ไม่กักตุนสินค้า

คุณคะงั้นไม่ต้องกังวลใจไปนะคะครับผม
ถึงคุณจะมาคนเดียวเพราะว่ากติกาใหม่เปิดประเดิมเป็นคุณคนแรก

เป็นผู้แข่งขันคนเดียวคนแรก

วันนี้บอกได้เลยค่ะว่าดิฉันเองก็
ตัวช่วยเก่าเนี่ยใช้ได้แค่สองครั้งแต่ว่าตัวช่วยใหม่บอกได้เลยค่ะว่าคุณสามารถใช้เขาได้เลยค่ะแปดข้อแปดข้อแปดข้อเน้นๆจะให้คุณวังเวงและโดดเดี่ยวเด็ดขาด
กติกาง่ายคือผู้แข่งขันนักช็อป
ตอบคำถามเพียงคำถามเดียวว่า
ของทั้งสามชิ้นนี้ชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
โดยแต่ละข้อจะมีเงินรางวัลมากขึ้นตามลำดับขั้น
ตอบได้ครบแปดข้อก็รับเงินรางวัลสูงสุดไปเลย

แต่เราจะไม่ปล่อยให้คุณเหงาอยู่คนเดียวอย่างเดียวได้
เพราะเราจะมีผู้ช่วยให้คุณ
ผู้ช่วยของเราจะอยู่กับคุณตลอดการแข่งขัน
ปรึกษาได้ขอความเห็นได้แต่ไม่สามารถตอบแทนคุณได้
คุณอาจจะไม่เคยสังเกตราคากับของที่คุณเคยผ่านตา
เราจะเอามาท้าดวนราคากับคุณที่นี่
เอาละค่ะคุณคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูตัวช่วยใหม่ของเราค่ะ ครับ

สวัสดีครับเจ๊ สวัสดี ค่ะ อย่า บอกนะคะสวัสดี ครับ สวัสดีครับ
ว่าคุณสามคนคือตัวซวย ตัว ช่วย ตัวช่วย
น้อง ไม่ต้องมอง ถึงความต้องการช่วยเหลือ ครับ
ครับ เพราะพวกพี่สามคนไม่มีให้อย่างแน่นอน

ขอถามเจ๊ก่อนว่าได้ข่าวว่าเจ๊รับรองผู้จัดการมาคนใหม่

แล้วเจ๊จะเอาใครเข้ามาไม่เห็นปรึกษาฉันเลย เออ
ไม่อยากปรึกษาหรอกเพราะว่าเจ๊ไปปึกเตียนมา
ไปรับเข้ามาที่ปึกเตียนก็เป็นคนปึกเตียน

เจ๊ทำไมหน้าเปลี่ยนอย่างเงี้ย
เจ๊อยู่นู่น เจ๊อยู่นี่ เอางี้ดีกว่าเฮ้ยพวกเราสามคน
เดี๋ยวถ้าวันนี้นะ รองผู้จัดการคนใหม่มานะ
เดี๋ยวเราลุมเลยเราลุมเลยเด็กใหม่ไง

บอลไม่ต้องเพราะรูปร่างเองเสียเปรียบ
โอ้โห
เดี๋ยวเบิร์ดเอง น้าเบิร์ดอย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลย

จะจัดการเหรอคะเก็บแรงไว้ตดดีกว่าไหม
เจ๊รู้จักผมน้อยไปซะแล้ว

เดี๋ยวให้มาก่อน นี่เดี๋ยวจัดหนักให้เลย
และรองผู้จัดการตำแหน่งในสูงของพวกฉันและป่านนี้
ยังไม่เห็นมาเลย ยังไม่เห็นมาเลย ฮะ โธ่ นั่นน่ะ สิ เดี๋ยวมาต้องซ่อเคียน
เทียนหยดน้ำกรดศาสตร์ เอ๊ะทำไมมาสายได้นะไม่น่ามาสายได้นะจริงๆแล้วอะ อุ๊ยมาแล้ว

มึงอยากแขนหักเหรอ อ๋อ

เฮ้ยมึงไม่รู้ตัวเหรอ เฮ้ย อย่าทำอย่างนี้ที่ขาลวด อ้าวอ้าว อ้าว เฮ้ย เฮ้ย ไอ้น้อง นี่คุยกับใคร

นี่ตำแหน่งใหญ่โตขนาดนี้ยังไม่เห็นอีก
จัดการ เฮ้ย อย่ามาเอา

เป็นไปไม่ได้ หนังหน้าอย่างนี้เหรอ พูดว่าอะไรนะเมื่อกี้พูดว่าอะไร
อย่างนี้หนังหน้า แล้วไอ้นี่เรียกอะไร เออ หนังประกอบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้น้อง เรียกว่าไอ้หน้าจืดดีกว่า เออ แม่บอกตรงนะเกิดมาเคยเห็น

เบิดหน้าตัวเองเล่น นี่เอางี้ดีกว่า ถ้าเป็นรองผู้จัดการที่นี่นะมันต้องหัวไวมีไหวพริบปฏิภาณ ใช่

ช้า ดู ใจเย็น ตับปุ๊บตับป้าตับป้าตับปุ๊บตับปุ๊บตับปุ๊บตับป้า
สุดยอด ฟังนะ ไปหาอาชีพอื่นทำไป

โอ้โหความดันดันเหรอ โอ้โห

ให้อยู่อย่างนี้ ไอ้ขา

นี่เป็นผู้ช่วยผมมีสิทธิ์ไล่คุณออกเมื่อไหร่ก็ได้
เที่ยง แล้วกูเยีย Good afternoon ยางรถยนต์
บ้าบอสวัสดียางรถยนต์ คนบ้าอะไรเป็นสวัสดิยางรถยนต์

เจียเต้ เจียจิ้ว กินเหล้า

ของซื้อต้องลงทุนว่าอยู่ๆมากินฟรีได้ไง ข้าน้อยขอคารวะ ใจหายแวบไม่เคยเจอประเภทพวกนี้

คารวะไม่ได้มันเผลอมันรวบขาเราเลยนะพวกนี้ ไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้น้องเอ้ยอุ้ยพี่พี่ขอโทษ มีอะไร เฮ้ยว่าแต่ว่าพี่

เคยเป็นผู้จัดการเป็นรองผู้จัดการร้านที่ไหนมาก่อนเปล่า

เคยดูแลร้านอะไรบ้างเปล่า เออ

เฮ้ย ว้าย นี่เมื่อก่อนอยู่ร้านไอติมทอดตีดอกสะเดา

แล้วกินมาก นี่เรื่องจริงเมื่อ
ที่ระดมพลอันนี้ไอติมทอดเขาน้ำมันน่ะใช้น้ำมันหมูทอด ไม่ใช่ แล้วน้ำมันเก่าน้ำมันดำอย่างกับ
ให้ละลายเป็นน้ำเปล่าเออ เออใช่ จริงๆนี่พูดรู้ เหรอ วงในมันเป็นแบบนั้นเหรอ

อืมสงสารลูกเมียจัง เอางี้เหรอ
ผมหยอกครับรองผู้จัดการ ดีมากดี
และขอต้อนรับรองผู้จัดการคนใหม่
คุณชายทัศน์นี่คือผู้ช่วยของเราในวันนี้ค่ะ

เอาล่ะดูจากมุกที่กระท่อนกระแท่นของเราแล้ว

ขอให้คุณตั้งสติให้ดีกับผู้ช่วยของเรา

แต่ที่เรารู้ค่ะคำถามข้อแรกยังเหมือนเดิมค่ะ
ของที่ไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ

แล้วรองผู้จัดการคนนี้ดูแล้วมันเฮี้ยบนะ
เฮียพอว่าแต่เจ๊
ทำไมไม่รับพนักงานผู้หญิงเข้ามาบ้างอะ

เฮ้ย สไปเดอร์แมนยังยัง

ยัง ยังไม่มาช่วยผมแกะออกอีก ยังอะไรอะ
โอ้โถเราก็นึกว่ายังโอม